ลูกเขาใช้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันแกรปนะฮะทีนี้เธอไปไม่ถูก
เขาก็เลยปักหมุดปลายทางเอาไว้ให้คนขับขับไปตามหมุด
สุดท้ายคนขับเนี่ยขับหลงไปไม่ถูกไม่ยอมไปตามหมุดแล้วไปทิ้งเธอกลางทาง

มาดูค่ะเอา ต้องหมุดนะคะเร็วๆ
ไม่ต้องใจเย็นแล้ว

ก็เขาไอ้นี่ไง หนูก็จำทางไม่ได้
เหมือนกัน ต้องการแบบ

คือแกรปคาร์มันเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเนอะ

คนขับเป็นผู้หญิงครับไม่ใส่รองเท้าครับ

สารซึ่งมีเด็กด้วยทิ้งระหว่างทางแล้วก็ลงมาพฤติกรรมแบบนี้มีการด่าทอกันด้วย
คือจุดที่เขาไล่ผู้โดยสารลงเนี่ยยังไม่ถึงปลายทางที่ปักหมุดห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะฮะ
บางคนก็คอมเมนต์โอ๊ยก็ไม่ได้ไกลทำไมไม่เดินต่อไป
แต่คุณผู้ชมครับคือผู้โดยสารเข้ามากับเด็กไง
เด็กน้อยอายุแค่ขวบเดียวจะเดินไปของพลุงพลังตากแดดเส้นทางก็เปลี่ยวแล้วก็ไม่เคยมามันก็อันตราย
ก็อยากจะให้รถไปส่งถึงที่เพราะเขาก็จ่ายเงินตามระยะทางอยู่แล้วนะฮะ
คลิปนี้คุณจุธามาศเจ้าของคลิปเอาไปแชร์ไปโพสต์ในกลุ่มข่าวสารบ้านเรานะถนนสวัยประชามราชลำลูกกาคลองสี่แล้ว
ก็เตือนภัยบอกว่าคนที่จะเรียกใช้บริการรถสาธารณะผ่านแอปพลิเคชัน
ไม่ไปก็ไม่ไปเดินดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เพราะเกรงว่าลูกกับตัวเองจะไม่ปลอดภัยด้วยคือ

ร้องเรียนกับคอร์เซ็นเตอร์ของแอปพลิเคชันที่ให้บริการ
คอร์เซ็นเตอร์แนะนำว่าให้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีกับคนขับเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งชาวเน็ตก็บอกว่าน่าจะให้เอาเรื่องถึงที่สุดเลย
แล้วก็แนะนำให้ทางแอประงับการขับรถของคนขับคนนี้ไปเลย
เพราะถือว่าไม่ได้เป็นมืออาชีพแล้วก็ไม่มีใจให้บริการ
นะการแต่งกายก็ไม่ได้เหมาะสมแล้ว
แต่ว่าหลายคนก็จับสังเกตว่าคนขับเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่
ทำไมแต่งกายแบบนี้รองเท้าก็ไม่ใส่เธอป่วยหรือเปล่าไม่ทราบ

ก็อยากได้เหตุผลทางฝากฝั่งของคนขับเหมือนกันนะคะ เออ